ไฟไหม้บริษัทรีไซเคิลรับซื้อขายของเก่าที่ชนบุรีนะคะ
ด้วยความที่มันเป็นของเก่าเนี่ยมันก็จะมีทั้งกระดาษมีพลาสติกมีไม้มีแผ่นยางที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเชื้อเพลิงทั้งนั้นเลยนะคะ
ไฟเนี่ยก็ไหม้รุนแรงเลยเหมือนกันค่ะ
ก็รีบไปตรวจสอบพร้อมประสานงานไปยังรถดับเพลิงจากเทศบาลแล้วก็อบตต่างๆ รวมๆแล้วเนี่ยกว่า สามสิบ คันเลยนะคะ
บริษัทนี้มีเนื้อที่กว้างถึง สิบ ไร่ค่ะ มีของเก่าทั้งกระดาษ พลาสติก ไม้ลังพาเลต และก็แผ่นยางนะคะ
ไฟก็เลยลุกไหม้อย่างรุนแรงเพราะมีเชื้อเพลิงดีแบบนี้แถมลมก็กระโชกแรงด้วย
ไฟก็เลยโหมลุกไหม้ลุกลามเป็นบริเวณกว้าง เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามฉีดน้ำควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดค่ะ
สอบถามคนงานก็บอกว่าเจ้าของโรงงานเนี่ยคือนายศักดิ์สกุลสุดทินตอนเกิดเหตุมีคนงานประมาณ หกถึงเจ็ด คนกำลังพักผ่อนอยู่ได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็ได้ยินเสียงไฟมันปะทุค่ะดังเปรี้ย เปรี้ยตลอดเลย อืม ครับ
พอเหลือบไปโอ้โหไฟสีแดงเหลืองพุ่งออกมาเลยนะคะก็รีบวิ่งหนีตายกันออกมาทั้งหมดเลยเบื้องต้นยังไม่รู้นะคะว่าสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรส่วนค่าเสียหายทั้งหมดตอนนี้ก็ยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ